ดังนั้นคำถามที่น่าสนใจก็คือว่าจะต้องทำผลงานอย่างไร
สามารถตอบได้ไหมหรือว่ามีการคาดคณีคาดเดาได้ไหม

โปรจิตติศักดิ์แต้มประเสริฐอุปนายกแล้วก็
กรรมการกฎข้อบังคับของสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพ

สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ ครับ
นะครับคิดคะแนนกันยังไงที่เอาให้แฟนกีฬากอล์ฟ เอาเข้าใจง่ายๆ
แล้วก็แฟนทั่วไปเข้าใจกันง่ายแบบกว้างหน่อยครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับโปรเมนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับประชาชนชาวไทยครับ
มากลับมาถึงเรื่องวิธีการคิดคะแนนเนี่ยนะครับ ต้อง ครับ
แตกต่างจากกีฬาอื่นๆมากนะครับ
แต่ว่าการคะแนนการนับคะแนนของกอล์ฟเนี่ยนะครับ
เราจะคำนวณจากการเล่นย้อนหลังไปเนี่ยสองปี
ถ้านับเป็นสัปดาห์ก็คือหนึ่งร้อยสี่สัปดาห์นะครับ

คือเอาคะแนนรวมทั้งหมดที่ได้จากการแข่งขันย้อนไป
หนึ่งร้อยสี่ สัปดาห์เนี่ยนะครับ หารด้วยจำนวนรายการแข่งขันที่ลงแข่งขัน
อย่างไรก็ตามครับ ทาง ฝ่ายคิดคะแนนเนี่ยก็กำหนดไว้ว่า
ตัวหารเนี่ยจะมีขั้นต่ำคือสามสิบห้าถึงแม้จะแข่งไม่ถึงสามสิบห้ารายการเนี่ย
ต้องให้ใช้ตัวหารเนี่ยเป็นสามสิบห้าก็เพื่อป้องกันการแข่งขัน
นักกอล์ฟที่แข่งขันน้อยแต่ผลงานดีแล้วก็ไม่แข่ง
คะแนนมันจะได้จะได้มีการพลิกผันอยู่ตลอดนะครับ
ของผู้หญิงของผู้ชายก็คือสี่สิบถูกไหมครับ
ของผู้ของผู้ชายสี่สิบรายการครับถูก ต้องครับหลักการ เป็นหลักการเดียวกันฮะ ครับค่ะ
ทีนี้คะแนนที่ แข่งขันเนี่ยที่บอกว่านับจากหนึ่งร้อยสี่สัปดาห์เนี่ยมาจากไหนบ้าง
คือในแต่ละรายการรายการแข่งขันเนี่ยนะฝ่ายจัดการแข่งขันเขาก็จะมีการประกาศคะแนนออกมานะครับ
หลังจากที่สัปดาห์นั้นนักกอล์ฟทั้งหมดได้ tee off ออกไปแล้วนะฮะ
จะมีการประกาศคะแนนออกมาว่าแต่ละรายการแข่งขันเนี่ย
แชมป์รวมถึงนักกอล์ฟที่ มีอันดับลดหลั่นลงไปเนี่ยจะได้คะแนนคนละกี่คะแนน
แชมป์ก็จะได้หนึ่งร้อยคะแนน แล้วก็ลดหลั่นลงไป
คะแนนของแชมป์ก็จะอยู่ที่ลดหลั่นลงมานะครับ ก็อาจจะอยู่ที่ แปดสิบ

จะมีกำหนดให้ทราบเป็นรายการรายการไป
แต่รายการที่มันไม่เท่ากันเนี่ยก็เนื่องจากว่า
ก็คือความยากของของการเป็นแชมป์นะครับ
คะแนนสำหรับรายการนั้นก็จะได้สูง
นะครับ แต่ยัง ไงก็ตามครับ ยังไงก็ตามคะแนนเนี่ยมันจะมีอยู่สองสองสองทางนะครับ เชื่อ ว่า ค่ะ
คือคะแนนที่เป็นบวก กับคะแนนที่เป็นลบไอ้ฟังดูแล้วอาจจะสงสัยว่ามันเป็นยังไงครับ คือคะแนนที่เป็นบวกนี่ก็หมายถึงคะแนนที่ที่แต่ละแข่งแล้วได้ได้ผลงานดีๆแล้วก็ได้แชมป์บ้างไม่ได้
แต่ว่ามีคะแนนเข้ามาอันนี้ก็สะสมกันไป นะครับ อันนี้เป็นคะแนนบวก ได้มาเท่าไหร่ก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าคิดหลังไปแค่ไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สัปดาห์นะครับ ครับ
ไม่เกินสองปีนะฮะ อีกส่วน ค่ะ
จะเป็นคะแนนที่เรียกว่าคะแนนลบ หมายถึงอะไรฮะหมายถึงว่าทางฝ่ายจัดการแข่งขัน
ต้องการให้นักกอล์ฟเนี่ยมีความตื่นตัวมีความอัปเดตมีความต้องการที่จะแข่งขันอยู่เสมอ
เพราะฉะนั้นคะแนนที่อยู่ในสามสัปดาห์ย้อนหลังไปเนี่ยนะฮะ ได้คะแนนมาเท่าไหร่เนี่ย
ก็คงที่เท่านั้น แต่จากสัปดาห์ที่สี่เป็นต้นไปจนถึงสัปดาห์ที่ร้อยสี่ ครับ
ค่ะ รวมกันแล้ว เก้าสิบเอ็ด สัปดาห์เนี่ยนะฮะ นักกอล์ฟจะถูกลดคะแนนลง
เท่าๆกันทุกสัปดาห์เนี่ยนะครับ สัปดาห์ละประมาณ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์
จากคะแนนที่สะสมไว้นะครับ แล้วถ้าเกินสัปดาห์ที่หนึ่งร้อยสี่ไปนี่ก็คือไม่มีคะแนนเลย ครับ ค่ะ
ก็คือตัดตัดทุกสองปีจบแค่ก็คือสัปดาห์ที่หนึ่งร้อยห้าคือตัวตัดคะแนน
ก็ถือว่าค่อนข้างเคลียร์แล้วนะครับ ขณะสุดท้ายนะครับ ค่ะ
เป็นแรงบันดาลใจแล้วนะครับนักกอล์ฟคนอื่นในวิธีการในการวางแผนการ
เล่นเนี่ยอยากจะฝากไว้ยังไงให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามเชียร์นักกอล์ฟไทยทุกคนด้วย
คืออย่างนี้ครับคือการแข่งขันเนี่ย
แน่นอนว่านักกอล์ฟเวลาเข้าแข่งขันของแต่ละรายการ
นักกอล์ฟก็มีความตั้งใจที่จะทำผลงานให้ดีที่สุด
เพื่อจะได้เพื่อจะได้คะแนนเนี่ยมามาเป็นมาเป็นตัวเสริมในการสะสมคะแนนโลก
แน่นอนครับว่ามีข่าวว่านักกอล์ฟบางคนเนี่ยไม่แข่ง
แต่ทำไม มีคะแนนมากขึ้นจริงหรือ
อันนี้ตอบได้เลยว่าจริงแล้วเรียกผิดครับ
สมมุติว่าถ้านักกอล์ฟสองคนเนี่ยมีคะแนนเท่ากัน
ก็เท่ากับสี่คะแนนถูกไหมฮะครับค่ะ
ปรากฏว่าพอสัปดาห์ต่อไปเนี่ยอีกคนนึงแข่งอีกคนนึงไม่แข่ง
คนที่แข่งเนี่ยก็คือหมายความว่า ถ้าหากตกรอบเนี่ยก็ไม่ได้คะแนน
แต่ตัวหารเนี่ยมันจะเพิ่มเป็นยี่สิบหก
ในขณะที่คนเดิมเนี่ยตัวหารยังอยู่ที่ ยี่สิบห้า เหมือนเดิม
ในบางในบางกรณีนะฮะเป็นลักษณะแบบ นี้เป็นต้น อืมเอาละครับ
ถือว่าเคลียร์แล้วนะครับกับประเด็นตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสในครั้งต่อไปก็จะรบกวนนะครับ

ครับผมก็ขอบคุณครับก็เพียงแต่ว่าเรื่องคิดคะแนนเนี่ย
ถ้าจะให้เราอธิบายให้ละเอียดเนี่ยก็คงต้องใช้เวลามากนะครับ
ได้ครับเดี๋ยวจะรบกวนในโอกาสต่อไปนะครับ

พลาดมันต้องใช้เครื่องคำนวณนะครับเพราะว่าเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยาก
แล้วกว่าจะมารู้ได้จริงว่าจะได้คะแนนแต่ละรายการเท่าไหร่ก็ต้องรอให้การแข่งขันเริ่มต้นไปแล้วจริงด้วย